ตั้งแต่ที่วันเกิดเหตุนะคะจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราคุยกัน
เอานับวันที่ไปร้องกระทรวงก็ได้
คือคดีลักษณะแบบนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าคดีช้าเหรอคะ?

พนักงานสอบสวนมีระยะเวลาอยู่แล้วในกรอบที่จะสอบสวนนะครับ

แล้วสิ่งที่สนับสนุนว่า
พร้อมก็คือในบันทึกประจำวันเนี่ย
จะมีการพูดถึงช่างอากาศยาน

ผู้ตาย นะครับ
และลักษณะเกิดเหตุที่เกิดขึ้น
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในท่าอากาศยานเนี่ย
ผมเชื่อว่าระบบความปลอดภัยทุกส่วน
ตั้งแต่ภาคพื้นดินจนถึงภาคอากาศยานเนี่ย

เขาต้องมีการตรวจสอบแล้วจะทราบเหตุได้ทันทีนะครับ

ทางเราได้พยายามตรวจสอบจากเอกสาร
รวมถึงข้อได้จริงจากคุณพ่อแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าพนักงานสอบสวนคงทำเต็มที่นะฮะ

แต่คิดว่าถึงเต็มที่อย่างไรก็แล้วแต่คำตอบน่าจะเร็วกว่านี้
ถ้าสมมุติเราดูภาพการเกิดเหตุนะคะ
ถ้าเราดึงภาพขึ้นมาดูขออนุญาตทางครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นที่ยืนยันแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้คุณธนิสรเสียชีวิตเนี่ย
คือมาจากแรงเฉื่อยของเครื่องบินเมื่อรถลากหยุดแล้ว
เครื่องบินเขามีแรงเฉยเขายังไม่หยุด
ก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ย จะเรียกว่ามาทับหรือมาชนก็ได้กับรถ
ซึ่งคุณธนิสรอยู่บนนั้นถูกไหมคะ

คือไม่ได้เป็นไม่ไม่ใช่ว่าสลิงหรือตัวเชื่อมตัวลากขาดแล้วดีดมา
มากระทบกระแทกคนบนรถลากไม่ใช่

คือมาจากพอตัวเชื่อมหลุดไป รถหยุด รถหยุด เครื่องบินไม่หยุด เครื่องบินก็มาแล้วทำให้เหมือนกับแบบมาชนทับอะค่ะ

เข้าไปซึ่ง หนึ่งคนบาดเจ็บแล้วก็หนึ่งคนเสียชีวิตซึ่งคนเสียชีวิตคือคุณธนิสร
ทีนี้ตกลงว่า เรียนเรียนไม่แน่ใจนะคะว่าตอนที่อุปกรณ์ต่อเชื่อมเพื่อลากขาดแล้วเนี่ย คือที่ตัวรถคันนั้นมันหยุดเนี่ยคือมันหยุดโดยอัตโนมัติของมันหรือมันหยุดเพราะว่าคนขับเบรกหรือยังไงคะ
อย่างนี้ครับในทางการสอบสวนตอนนี้นะครับ เมื่อสลิงนี้ขาดนะเท่าที่ทราบและดูจากภาพเนี่ย สลิงขาดแล้วมันมีการหยุดโดยลักษณะของการควบคุมยานพาหนะมันต้องมีคนควบคุมถูกไหมครับ การควบคุมยานพาหนะในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับผมต้องใช้คำว่าต้องมีความสามารถเป็นพิเศษ แล้วการควบคุมรถพวกนี้นะ

ปฏิบัติหรือเปล่าคะคือในนั้นอะในสำนวนเนี่ยในการสอบเนี่ยชัดเจนไหมคะว่ามันเป็นวิธีปฏิบัติหรือเปล่าว่าเมื่อสลิงขาดไปแล้วหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มันขาดไปแล้วเนี่ยรถต้องหยุดหรือว่าต้องยังไงคะ เอาอย่างนี้ครับทั้งโดยปฏิบัติและคนที่ควบคุมรถเนี่ยนะครับ ผมใช้คำภาษากฎหมายนิดหนึ่งนะว่าในวิสัยและพฤติการเช่นนั้นต้องรู้ว่าควรจะทำอย่างไร คือเมื่อมันขาด วิธีการง่ายที่สุดครับมันก็ต้องขับรถหนีให้เร็ว
คือถ้ารู้ว่ามันขาด เพราะคนปฏิบัติต้องรู้ว่าเราลากน้ำหนักมาโมเมนตัมก็ดีแรงก็ดีมันต้องมาข้างหลังถูกไหมฮะมันก็ต้องขับรถให้ให้ออกไปเร็วที่สุด
อันนี้ไอ้นี่คือประมาทหรือไม่ประมาทด้วยนะฮะของคนขับ
อะงั้นถามเพิ่มเติมนะคะในกรณีที่ รถอยู่บนรถลากมีสองคนอีกคนที่เราพูดถึงอยู่บนเครื่องถูกไหมคะแล้วก็จะแบบเหมือนกับสื่อสารประ

ทีนี้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนรถลากมีสองคนคนหนึ่งคือคนที่ขับรถ อีกคนหนึ่งคือผู้ตายคุณ ธนิสรซึ่งสังกัดนกแอร์ ใช่ไหมคะทีนี้พอรถลากเนี่ยนะคะหยุดปุ๊บ แล้วแรงเฉื่อยเครื่องบินเนี่ยทำให้เครื่องบินยังไม่หยุดแล้วก็พาลากกันไปคนขับอยู่ไหนคะตอนนั้น คนขับรถนะคะ ครับ ครับครับ ครับ
คนขับรถก็อยู่บนบนบนขับรถบนรถไงฮะที่ได้รับ อุบัติเหตุนะฮะ อ่า ซึ่งทำไมคนนึง ดิฉันไม่ได้ต้องการให้ใครสูญเสียนะคะ คือทำไมคนนึงบาดเจ็บทำไมคนนึงเสียชีวิตคือลักษณะการอยู่ค่ะคือนั่งกับยืนหรือว่านั่งคนละท่ากันหรืออยู่คนละมุมกันยังไงคะ ครับ เอ่อถ้
ถ้าดูตามเหตุการณ์นะครับท่านดูนะครับว่าเครื่องบินมันมาเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันทับกับรถรถราดแทบจะมิดนะครับผมจะทำนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงที่ไม่มิดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตามผมดูภาพนะวันนี้ผมก็ยังไม่สรุปอะไรนะส่วนที่มันทับกับเครื่องบินทับมากเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่คน
ทราบอาการของคนขับรถรถลากไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแบบเจ็บยังไงตรงไหนบ้างครับส่วนนี้ไม่ทราบเลยครับในส่วนของเหตุการณ์หลังจากที่เกิดแล้วเนี่ยนะคะเท่ากับว่าตัวคุณธนิสรผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีหรือว่ายังมีแบบยังหายใจยังมีชิ้นประจอนอยู่ตอนระหว่างส่งโรงพยาบาลตรงน
พยาบาลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคุณธนิสรเสียชีวิตแล้ว อืม เรียนถามนะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือตามปกติแล้วเนี่ยคือในข่าวก็พูดถึงว่าคือระหว่างที่มีการลากเครื่องเครื่องบินมาแล้วก็จะไปอยู่หลุมจอดเพื่อรอรับผู้โดยสารเนี่ยนะคะคือหอบังคับการบินจะก็จะก็จะสื่อสารกับเครื่องบินที่ถูกลากออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบทสนทนากับหอบังคับการบินถูกบันทึกเอาไว้อยู่แล้วถูกต้องครับ ใช่ไหม